ข้อหาฆ่าโดยไตร่ตรอง
ตำรวจสามารถแจ้งข้อหานี้กับกลุ่มวัยรุ่นลูกตำรวจได้หรือไม่
ฟังอีกมุมกฎหมายในถามตรงๆกับจอมขวัญ สิบเก้านาฬิกา